มาดูเรื่องของตำรวจภูธรหินเหล็กไฟจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
ซึ่งได้เข้าไปคุมตัวเจ้าอาวาสหลังจากที่เจ้าอาวาสรายนี้เนี่ย
ใช้มีดอิโต้ฟันหญิงท้องแก่เสียชีวิตเพราะบอกว่าถูกขู่ว่าจะแฉสัมพันธ์ลึกซึ้งกัน
โดยตำรวจก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
ขณะที่สัปเหร่อยืนยันค่ะตามความเชื่อแล้วแน่นอนว่า
หญิงที่ตายท้องกลมมีความเฮี้ยน ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณครินทร์กมุตโยธินค่ะ
เหตุสะเทือนขวัญที่สร้างความหวาดกลัวและตกใจให้กับชาวบ้านในตำบลตูมใหญ่
อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ที่ผู้ก่อเหตุเป็นถึงเจ้าอาวาสวัด
เมื่อพระอุ่มดีรื่นรำเจ้าอาวาสวัดสามัคคีหนองบัว
ตำบลตูมใหญ่ก่อเหตุขับรถพุ่งชนรถกระบะ
ก่อนใช้มีดอิโต้ไล่ฟันนางสาวลำไพบัวลอยอายุ สามสิบหก ปี
ที่กำลังตั้งคันแปดเดือนเสียชีวิตบนถนน
หลังเกิดเหตุตำรวจภูทรหินเหล็กไฟตามไปจับกลุ่มตัวพระอุ่ม
ก่อนนำตัวไปศึกแล้วสอบปากคำ
นายอุ่มสารภาพว่าที่ลงมือไม่ใช่ความหึงหวง
แต่โกรธสะสมมาเป็นเวลานานเพราะฝ่ายหญิงมักโทรมาขอเงินบ่อยครั้ง
และมักใช้ถ้อยคำหยาบคายต่อว่าเมื่อไม่ได้เงิน
ยืนยันว่าตลอดระยะเวลาจำพรรษาไม่ได้มีสัมพันธ์ลึกซึ้ง
เพียงให้เงินเลี้ยงดูเท่านั้น
ขณะที่ช่วงบ่ายที่ผ่านมาตำรวจคุมตัวนายอุ่ม
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ใช้เวลาทั้งสิ้นไม่ถึง ห้า นาที
ก่อนรีบนำตัวผู้ต้องหากลับโรงพัก
หวั่นถูกญาติของผู้เสียชีวิตรุมประชาทัณฑ์
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พกพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ

และเตรียมฝากขังในวันพรุ่งนี้
ขณะที่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากคนรอบข้าง
ว่ามูลเหตุในการก่อเหตุมาจากเรื่องหึงหวง
ระหว่างพระอุ่มและนางสาวลำไพนั้น
นายธรรมปะพลเยรำสามีของผู้เสียชีวิตยืนยันว่า
เขาอยู่กินกับภรรยามากว่าหนึ่งปี

และภรรยาอยู่กับเขาตลอดเวลา
ส่วนที่ชาวบ้านบอกว่าเด็กในท้องเป็นลูกของพระ
อุ่มนั้น ยืนยันว่าไม่จริง เพราะเขาเคยไปตรวจ ดี เอ็น เอ มาแล้ว มันรับมันรับไม่ได้ครับผมผมบอกจริงๆว่าผมรับไม่ได้เพราะว่าผมยังสลดอยู่ กับภาพที่แกนั่งนั่งฟันแฟนผมอยู่เห็นแต่เขาพูดเรื่องข่าวออกไปทางที่ไม่ดีผมก็เลยไม่ไม่เข้าใจว่า
ส่วนบรรยากาศที่บ้านเป็นสถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของนางสาวลำไพ
ซึ่งทางญาติยังคงอยู่ในความโศกเศร้าเพราะสูญเสียสองชีวิตไปจากการกระทำที่โหดเหี้ยม
สำหรับการเสียชีวิตในลักษณะนี้นะครับชาวบ้านเรียกว่าตายทั้งกลมครับ
ซึ่งในอดีตมีความเชื่อว่าการตายทั้งกลมแบบนี้ครับวิญญาณของแม่และลูกจะมีความเฮี้ยนมากโดยเฉพาะวิญญาณของลูกนะครับ
ดังนั้นนะครับจะต้องมีสับปะเหลอครับคอยทำพิธีสะกดวิญญาณ

การตายลักษณะนี้ก็จะฝังไปเลยทั้งแม่ทั้งลูกโดยที่ไม่ได้เอาเด็กออกมาจากในครันก่อนนะครับ
แต่ปัจจุบันครับจะมีการผ่าออกมาก่อนและทำพิธีชาปนกิจไปพร้อมกันครับ
ความเชื่อดังกล่าวถูกถ่ายทอดออกมาจากสัปเหร่อที่ทำศพมานานกว่า ห้าสิบ ปี

ในอดีตจะต้องให้ผู้มีวิชาอาคมสะกดดวงวิญญาณ
ด้วยการใช้มีดหมอผ่าท้องผู้เป็นแม่
เอาเด็กออกมาก่อนจะนำไปฝัง
เพราะเชื่อว่าวิญญาณที่ตายทั้งกลมแบบนี้มีความเฮียนมาก
สัปเหร่อเขาจะเป็นเขาจะเรียกอะไรคนมีวิชานะ
มีหมอนะมีหมอก็ผ่ากัน ครับเคยเคยเห็น
เขาว่ามันเป็นอาถรรพ์ครับก็มันเป็นอาถรรพ์
มันจะไงเรามันจะไม่ดีไงมันจะไม่ดีนะ

สัปเหร่อจะสวดส่งวิญญาณเหมือนการตายโดยทั่วไป
แต่จะแตกต่างคือแม่กับลูก
จะถูกบรรจุอยู่ในโรงศพเดียวกัน
ครินทร์ กมุตโยธิน ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน